คุณผู้ชมคะให้ดูด้านหลังค่ะ

นี่เปิดเดี๋ยวเปิดสถานบันเทิงไง

อันนี้เป็นถนนสายตื้อถนนสายย่อ
ไฟกระพริบวิบวับเหมือนอยู่ในผับอยู่ในบาร์ เหรอ

ใช่ค่ะนี่คือถนนจริง

Well, baby, put it yours. Block it, but it's just like that. Block A A A A A block A A A A A A A block A A A A A A A block A A A A A A A A บล็อกเดบเดจัด like that. Walk A A A A A walk A A A A A A A walk A A A A A A A walk A A A A A A A บอบอบอบอบอบอบอบอ โอ้โอ้โอ้นี่ไงอยู่ในผับไง

เดี๋ยวนะดิฉันอยากรู้ว่าพอได้ยินแบบนี้คุณสืบสกุล

อันนี้อะไรครับไฟสองทางทำไมเป็นแบบนี้คุณ

นี่คือถนนในบ้านเรานี่คือถนนในประเทศไทย
ถามว่ามันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยคะ

ถนนสายเนินตาแมว
ถนนแนวใหม่ไฟวิบวับ

ไม่ใช่หรอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เอาจริงนะ
พอนักข่าวไปถึงไปกลางคืนด้วยไง
จะได้เข้ากับบรรยากาศตื๊ดเหลือเกินก็เจอไฟติดดับติดดับแบบนี้ค่ะ
ซึ่งไฟกระพริบแบบนี้นะมันเป็นทางยาวประมาณห้าร้อยเมตรคุณผู้ชม
คิดดูนะตั้งแต่ถนนหน้าสนามฟุตบอลตราด เอฟ ซี ยาวไปจนถึงสามแยกถนนวิทยุอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมไฟเทคชาวบ้านเขาเรียกแบบนั้นนะ ครับ
ไฟเทคแบบนี้มันเกิดขึ้นเคยเกิดแต่มันเป็นคนละช่วงกัน
จุดนี้มันเพิ่งเคยเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกลงมาแบบหนักมากตอนเย็น
แล้วพอไฟมาทำงานในช่วงค่ำเนี่ยไฟก็เลยกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้

ลุงที่เขาขายอาหารตามสั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ยมันแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บ
ตอนหัวค่ำอะครับ อืม แล้วแล้วมัน

เพิ่งจะเป็นวันนี้ครับ อืมแล้วปกติมันยังไงครับ
สว่างดีครับ
วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ
คุณลุงบอกมันมีฝนตกมาด้วยไง
ติดภาพไฟวิบแป๊บนี่คุณดูสิ
ฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าลั่นเปรี้ยงปร่างแบบนี้คุณดูสิ
มันเลยมีผลต่อเรื่องของไฟสองทางตรงนี้ที่มันทำให้เสีย
ใช่ค่ะแล้วชาวบ้านเขาบอกว่ากลัวกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

นี่เห็นกลางคืนไปแล้วใช่ไหมดูวันนี้หน่อยไหมคะ
กลางวันเหรอ วันนี้กลางวันตอนสายๆที่ผ่านมานี่เลย
นักข่าวของเราไปค่ะไปดูตรงจุดนี้
ไม่เห็นว่ามีหน่วยงานลงพื้นที่มาตรวจสอบนะ
หรือว่าตอนที่เราลงไปหน่วยงานกลับไปแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคุณผู้ชม
มันเป็นการซ่อมทางระบบต้นทางได้
ไม่ต้องมาดูตามเสาต่างหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจถามชาวบ้านชาวบ้านเขาตั้งข้อสงสัยกัน
เขาบอกแบบนี้สายไฟที่มันฝังอยู่ใต้ดินข้างทาง
อาจจะฝังตื้นเกินไปหรือเปล่า
ทีนี้พอฝนมันตกใช่ไหมน้ำฝนลงมา
น้ำมันก็อาจจะซึมแล้วก็รั่วเข้าไป

หน่วยงานหน่วยงานไปตรวจสอบหน่อยได้ไหม

ว่ามันจะไม่เกิดไฟรั่วไฟช็อตอะไร
แล้วรถที่วิ่งเข้าออกซอยก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุด้วย
แม่ค้าเขาบอกว่าเอาจริงนี่เพิ่งเห็นนะ

แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นหลังจากฝนตกไง
มันน่าจะเกี่ยวข้องกันไหมคุณถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวรอลุ้นนะคืนนี้จะกลายเป็นไฟเทคไฟผับ
ไฟสายตื๊ดไฟสายแดนไฟวอเออะไรอีกหรือเปล่า
ผมนึกว่ามีการจัดแสดงแสงสีเสียง
ถนนเส้นนี้มีการแสดงอะไรหรือเปล่า
ดิฉันมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นมีการจัดงานอะไรนะคะ ก็โล่ง นี่

คนขับรถไปเนี่ยแสบตาปวดตาเลยพอไฟเป็นแบบนี้นะฮะ
แล้วคนข้ามถนนข้ามอะไรอีกเนาะนะครับ
ฝากด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลให้ชาวบ้านนะครับ